คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าไม่อยากหมดอนาคตอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เจอหน้าแฟนคนรักหรือว่าครอบครัวอีกนานถ้าไปเกี่ยวข้องกับมันนะครับ
แล้วผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดจับกลุ่มตัวได้เพราะว่าโอ้ยาบ้าเป็นหมื่นเม็ดทีเดียว
แต่วันนั้นดันเป็นวันเกิดของแฟนสาวพอดีครับ
เจ้าหน้าที่เขาใจดีนะฮะสั่งเค้กมาให้ผู้ต้องหาอวยพรวันเกิดแฟนสาวก่อนจะเข้าคุกกลายเป็นภาพนี้ครับ
เป็นไงฮะ กอล์ฟ พี่ปรับอารมณ์ไม่ทันไหนเล่าให้พี่กระจ่างหน่อยว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงจริงๆมันเป็นยังไง
มันไม่ใช่งานวันเกิดของใครทั้งนั้นภาพที่เห็นเนี่ยมันคือการจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
ผู้ชายที่เบอร์หน้าเสื้อแดงเนี่ยคือผู้ต้องหาค้ายา ผู้หญิงข้างเขาเป็นแฟนเขา
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็ไปจับกลุ่มนะฮะแต่ได้ยินผู้ต้องหาพูดกับแฟน
พี่ขอโทษนะพี่คงไม่ได้อยู่เป่าเค้กกับหนูแล้วนะในวันเกิดนะอืม
ที่โดนจับเจ้าที่ก็เลยอะไหนก็จะเข้าคุกนะสงสาร

ถ้าเกิดผู้ต้องหาหนีขึ้นมาจังหวะที่มีการเป่าเค้ก

มีให้หอมแก้มกันก่อนฟอดหนึ่งด้วยนะ
ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะ
เห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ผมงงมากนะ

ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องขออนุญาตเบอร์หน้าแหละครับ
แต่ว่าเขาให้ชื่อมาคือน้องฝนนะครับ
เป็นภรรยาของผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดคือนายวีระเหมือนจิตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ยินตอนที่เขาไปจับกลุ่มผู้ต้องหาคนนี้
เขาพูดกับผู้หญิงคือภรรยาเขาบอกว่า
ขอโทษนะที่คงไม่ได้อยู่เป่าเค้กให้วันเกิดแล้วนะแล้วก็ไม่รู้จะมีโอกาสมาเป่าอวยพรวันเกิดอีกเมื่อไหร่
ถ้าออกจากคุกมาแล้วแล้วถ้าเกิดยังรอกันอยู่เนี่ยสัญญาว่าจะมาอยู่เป่าเค้กให้ทุกปี
เขาว่าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ได้ยินนะฮะ
นายวีระผู้ต้องหาเขาบอกแบบนี้ว่านึกไม่ถึงเลยว่าจะมีโอกาสแบบนี้
คือตัวเองกลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วไงแต่ก่อนจะเข้าคุกเนี่ยได้มีโอกาสอวยพรวันเกิดให้กับแฟนสาว
ในสถานที่แบบนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาไปจัดกันตรงไหนนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นะฮะก็เขาบอกว่าเขาประทับใจแต่ไม่รู้ว่าจะพ้นโทษเมื่อไหร่
แต่เขาพูดคำนึงว่าถ้าเขาพ้นโทษแล้วเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอีก
แต่มันก็ไม่ทันแล้วนะครับนะฮะ
นายวีระเนี่ยฉายาคือไอ้บ่าวเขาไพรถูกจับกลุ่มขณะที่ขับรถไปส่งยาบ้า
หมื่นเมตรนะครับนะฮะสายลับเนี่ยล่อซื้อจับกลุ่มได้ริมถนนเลี่ยงเมืองตรังทุ่งสงศ์
หมู่สองตำบลเขากรอบอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรังตั้งแต่ยี่สิบสี่ตุลาคม
เจ้าที่เขาได้ยินไงว่าเออวันเกิดแฟนพอดีก็เลยอะ
ก่อนจะเข้าคุกก็ซื้อเค้กมาให้เซอร์ไพรส์ผู้ต้องหากับแฟนสาวซะเลย
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นภาพที่เหมาะสมหรือเปล่านะฮะ
คุณผู้ชมแสดงความเห็นมาบอกว่าน่ารักดีนะ